กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงโรคมะเร็งทุกคนจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ารักษาไม่หาย ได้เพียงแต่นับวันถอยหลังเพื่อรอวันจากลา แต่สำหรับเธอคนนี้ที่มาบนเวทีแห่งนี้
พยายามใช้ทุกวินาทีให้มีค่าเพื่อดูแลครอบครัวของเธอ
ฉันเป็นโรคมะเร็ง ฉันอยู่กับโรคนี้มาแปดปี
ฉันรู้ตัวดีว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ช่วงรักษาตัวก็มีรายได้จากแฟนที่ทำงานเป็นหลักที่จะต้องเลี้ยงดูในครอบครัวทุกอย่างค่ะ
รายได้ของสามีไม่พอคืออะไรจับได้หยิบได้ที่เป็นเงินทำหมดค่ะ
เพื่อเป็นรายได้เสริมเรามองเห็นสภาพบ้านเราว่าบ้านเราแย่ขนาดไหน
ตอนนี้เริ่มแย่แล้วมะเร็งลุกลามขึ้นคอด้านขวาอีกรอบหนึ่งค่ะ
รู้นะว่าไม่หายยังไงก็ไม่หายแน่นอน

หวังที่จะอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่
ตื่นมาลืมตา เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวัน
แสดงว่าเรายังอยู่อีกหนึ่งวัน
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณจุ๋มกันครับ

ไปสักนิดนึงครับว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นมะเร็งตอนนั้นเป็นมะเร็งอะไร
ครั้งแรกเป็น มะเร็งเต้านมรักษาไปปีนึงแล้วก็หยุดนิ่งไปห้าปี
พอปีที่หก ก็ ลุกลามขึ้นคอซ้ายแล้วก็ลุกลามลงขั้วปอด

มะเร็งมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็
จากที่เคยโล่งแล้วนึกว่าตัวเองหาย
พอกลับมาอีกก็ถามว่าตกใจไหมตกใจมันเหมือนกับจะจบอะค่ะ
เพราะเราคิดว่าช่วงเราเป็นเต้านมแล้วรักษาช่วงนั้นห้าปี
ชีวิตเราเริ่มดีขึ้นแล้ว พอมันเป็นอีกมันเหมือนกับการเป็นหนี้สินมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกรอบนึง
โดยการที่เราทำอะไรได้ไม่เต็มที่ ก็เริ่มแบบจะ หยิบยืมมาขายขนมจีบ
แล้วก็ทำข้าวกล่องเพราะว่าเงินเดือนสามีได้ไม่พอค่ะ
เพราะเด็กน้อยก็กำลังเรียนด้วย ต้องกินต้องใช้หมดเลยแล้วไหนจะค่ายาค่ารักษาใช่ค่ะ
พอได้เราก็เหมือนกับต้องส่งดอกอะมันได้กำไรสามสี่ร้อยแต่เราส่งวันละห้าร้อยอะค่ะ
เพราะรับรายได้นะบอกว่าได้จากพี่นิวทางเดียวแล้วพี่จุ๋มก็เลยต้องทำขายข้าวกล่องขายอะไรด้วยพี่นิวทำอาชีพอะไรครับ

ซึ่งพอเหลือสามถึงสี่พันบาทเนี่ยพี่จุ๋มเงินที่เหลือเนี่ยแต่แต่ละเดือนเนี่ยมันเฉลี่ยเอาไปใช้อะไรบ้าง
พันนี่ก็เป็นค่ากับข้าวบ้าง ให้ให้แฟนกับลูกไปโรงเรียนไปทำงาน แต่ถามว่าพอไหมไม่พอค่ะ จุ๋มก็เลยต้อง ออกช่วยอีกแรงหนึ่ง ครับ

ตอนนี้ขับแท็กซี่ค่ะ
ทำไมถึงมาขับแท็กซี่ได้ครับ
ก็คงคิดว่าเป็นแค่เราลงแรงไม่ต้องลงทุน
ใครเป็นคนแนะนำให้คุณไปขับแท็กซี่อะครับ
พ่อค่ะ พ่อที่บ้านค่ะพ่อขับอยู่แล้วค่ะ

รายได้เป็นยังไงครับพี่จุ๋มพอได้ไหม ก็ถามว่า
ก็ถามว่าสำหรับจุ๋มโอเคนะสี่ร้อย
แต่ตอนนี้ร่างกายร่างกายของเรามันก็จะไม่ไหว
เห็นบอกขับไปบางทีมีจอดนอนจอดพักอย่างนี้เหรอฮะ
จอดพักบ้างใต้ต้นไม้นอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยขับต่อค่ะ

ว่า ร่างกายก็แทบจะไม่ไหวเลย
เพราะว่าไปให้คีโมมาเหรอฮะ
ให้คีโมอย่างเมื่อวาน
วันนี้ขับรถไปอุดรในระยะทางน่าจะ

วันนี้มีลูกค้ามา

ขับไปส่งที่อุดรหน่อย ใช่ค่ะ
ก็ขับไปส่งเขาที่อุดร
ก็นั่งรถทัวร์กลับมาถึงบ้านแล้วก็น็อกเลยค่ะ

เขาโทรให้ผมไปรับที่รถตู้ครับ

บอกว่าขับรถไปให้ลูกค้าที่อุดร
ผมยังตกใจเลยครับเพราะว่าผมรู้ว่า
เพิ่งให้คีโมมาเมื่อวานวันนี้ขับรถทางไกล
มันไม่ไหวจริงจริงอะ พอมาถึงบ้านเขาก็
หมดสติเลยครับผมก็พาส่งโรงพยาบาล
นิวอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับ
ถ้ารวมก็ประมาณสิบเก้าปีครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงในสายตาของคุณ?
สวยครับ สวยมากครับ

ก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
แต่นี่พอครอบครัวเริ่มที่จะดีกันมา
มันอยู่ด้วยความรักและความเข้าใจ
กำลังมีความสุขดีเลยเนี่ย
แต่พอมารู้ว่าเขาเป็นโรคร้ายอันนี้
ปึ้งแรกที่คุณรู้สึกในใจคุณรู้สึกอะไรครับ
เขาจะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหน
ผมจะทำให้เขาอยู่กับผมได้อีกนานแค่ไหน
ทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อเวลาให้อยู่กับเรานานๆที่สุด
ณวินาทีนี้คุณห่วงอะไรเขามากที่สุดครับ
แล้วคุณอยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงที่คุณรักที่สุดในชีวิต
พ่อรักแม่นะ รักที่สุด

เนสแล้วลูก เรียนชั้นไหนแล้วเนี่ยเนส
มสองครับ สิบสี่ครับ มสองปีนี้อายุเท่าไหร่ สิบสี่

เคยเห็นแม่แอบร้องไห้ด้วยเหรอ ใช่ครับ

แต่ในใจเราเราอยากจะปลอบท่านไหม
จะบอกเลยนะลูกว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
มันไม่รู้หรอกนะเขาจะจากเราไปวันใด
เขาป่วยเขาต้องการกำลังใจจากลูก
สิ่งที่หนูอยากจะพูดกับเขาในวันนั้น
แล้วหนูไม่ได้พูดวันนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้

หนูว่าดวงใจแม่เลยนะลูกรู้ไหม

แทบไม่อยากจะเดินแทบอยากจะวิ่งอย่างเดียวนะลูกนะรู้ไหม
วิ่งสู้อะลูกรู้ไหมว่าวิ่ง
สู้อะ

ห่วงอะไรเขามากอยากจะบอกอะไรกับเขาบอกเขาหน่อยห่วง

อยากให้เขามีชีวิตอยู่

วิกฤตของเราที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่

ขึ้นมาแล้วทุกข์เลยคืออะไรจุ๋ม
ตอนนี้จุ๋มห่วงเรื่องหนี้
จุ๋มไม่อยากข้ามหมดลมหายใจ

ทิ้งภาระให้คนครอบครัวต้องมา
คือไปก็ขอให้ไปแบบสบายใจ

ทำสิ่งตรงที่เราอยากทำ

แค่นี้จุ๋มก็สบายใจแล้ว
แล้วหนี้คุณมีรวมแล้วเท่าไหร่คะ

ในเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณนะ

แล้วขอให้เจอยาดีหมอดีนะเจอให้

จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์

เพื่อลุ้นเงินไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ตักข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว

ภายในเวลาสามนาทีครับ